คุณผู้ชมครับเหตุกราดยิงที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับหนึ่งในนั้นก็เป็นหน่วยอรินท
ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ระงับเหตุการณ์นี้ครับ
ประธานองค์คมนตรีครับเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ผู้กองปุ๊ตำรวจอรินทราชที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ครับ
ที่ชาปนสถานบ้านดงมะตืนอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงบราย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
ผลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองค์คมนตรี
เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลตำรวจโทตระกูลทาอาสาอายุ สามสิบห้า ปี
สังกัดหน่วยอรินทราช สองหก กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
กองบัญชาการตำรวจนครบานที่สละชีพช่วยเหลือประชาชนในเหตุกราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมา
โดยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
มีประชาชนและญาติพี่น้องไปร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่วัดหนองไผ่
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมามีพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงเนี่ยนะคะ
โดยเพศรัชกรหญิงท่านนี้ถูกยิงเสียชีวิต
ภายในวัดป่าสัทธารวม
ระหว่างที่ไปรับลูกชายกลับจากเรียนพิเศษค่ะ
บรรยากาศงานเมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
มีครอบครัวบุคลากรจากหลายหน่วยงาน
รวมถึงกลุ่มเพื่อนของลูกชายผู้เสียชีวิต
ที่ได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่ในรถกับคุณแม่
มาร่วมวางดอกไม้จันทร์ไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
ด้านคุณแม่ทองจักรศรีเรือนอายุ แปดสิบห้า ปี
เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า ลูกสาวเป็นคนเก่ง
เป็นคนดีเป็นที่รักของพี่น้องและครอบครัว
ปกติแล้วแม่จะเรียกว่าเป็ดน้อย
เพราะชื่อเล่นชื่อว่าเป็ดและเป็นลูกสาวคนเล็ก

วันนี้แม่อยากจะเชิญดวงวิญญาณของเป็ดน้อย
ไปอยู่กับแม่ที่บ้านเหมือนที่เคยอยู่ด้วยกัน
ที่บอกว่าเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วนะคะ

มีคุณแม่มีผู้เสียชีวิต
และมีลูกชายของผู้เสียชีวิตอีกสองคน
ส่วนลูกเขยค่ะทำงานที่ต่างจังหวัด

เป็ดน้อยก็คือผู้เสียชีวิตจะเป็นผู้ดูแลแม่
คอยจัดหาอาหารทำกับข้าวให้แม่
คุณแม่บอกว่าเรียกลูกแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่มีเป็ดน้อยแล้วก็จะมีลูกสาวอีกคน
ซึ่งเป็นพี่สาวของเป็ดน้อยมาคอยดูแลแม่แทน
รวมทั้งดูแลลูกชายของเป็ดน้อยให้ด้วย
ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีมาให้ครอบครัว
ขอให้ครอบครัวสามารถเข้มแข็งในยามที่เสียลูกสาวไปค่ะ

นายนโชธโชธกลางอายุสิบแปดปี
ซึ่งเป็นลูกชายของเพศรัชกรหญิงนริศราผู้เสียชีวิต
ได้บวชบรรพชาเพื่อส่งโยมแม่ไปสู่สุขตินะคะ
และบอกว่าได้บวชเพื่อส่งดวงวิญญาณคุณแม่ไปสวรรค์
ขอให้แม่ไปสู่พบภูมิที่ดี
ส่วนตัวหลังจากนี้จะตั้งใจเรียนค่ะ
และจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ตามที่แม่ตั้งความหวังเอาไว้ค่ะ
เป็นคนดีครับแล้วก็คอยช่วยเหลือคนอื่นตลอด
แม้แต่เวลาที่เขาไม่อยากให้ช่วยท่านก็จะช่วยครับ
และ ท่านก็

คือเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นจริง
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวแพทย์ก็จะเข้ามหาลัยที่แม่อยากให้เข้านั่นแหละได้

เพราะตอนนี้เอาจริงตอนนี้คือตั้งเป้า
แค่เข้ามหาลัยอย่างเดียวยังไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย
ก็คงต้องบอกแค่นี้แหละครับ แม่ได้มีการตั้งความหวัง

ขอแค่แบบที่ผมทำได้
ในช่วงวันที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะมีอีกหนึ่งภาพ
ซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างสลดใจก็คือ
มีเด็กนักเรียนถูกยิงเสียชีวิตที่บริเวณวัดป่าสัทธารวม
ในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบริเวณวัดแห่งนั้น
ภาพนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างสะเทือนใจในในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
แล้วหลังจากนั้นไปสืบทราบมาว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่าน้องเจมส์บอนส์ค่ะ
เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะคะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพน้องเจมส์บอลนะคะ
นายอำนาจขอพลอยกลางเป็นครูที่ปรึกษานะคะบอกว่าเจมส์บอลเป็นคนดีเป็นเด็กดี
เป็นที่รักของเพื่อนและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนเสียใจ
ที่ต้องมาสูญเสียน้องแบบนี้ฟังเสียงคุณครูค่ะ
การสูญเสียถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่
ไม่น่าจะเกิดกับ พวกเรานะครับและอย่างยิ่ง
รัชนนท์คือพ่อเขาก็คือลูกศิษย์ของผมคนหนึ่ง
ยิ่งใกล้ผมเข้ามาอีกนะ ก็ บางครั้งนึกถึงเขาก็น้ำตาไหล
วันจันทร์นี่ผมเช็คชื่อหน้าเสาธงนี่ลืม คิดว่าเขายังอยู่กับ
กับเรา เรายังคิดว่าเขาอยู่กับเรานะครับ ก็ คือความผูกพันเรา
ในห้องเราเราเยอะครับร้องไห้กันทุกคน เพราะเขาคือคือคนที่เพื่อนรัก
ทุกคนนะครับ สำหรับวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะน้องเจนบอล
ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์กลับจากโรงเรียนแล้วก็มาผ่านจุดเกิดเหตุ
พอดีหลังจากนั้นถูกคนร้ายยิงที่ขาก่อนนะหลังจากน้องถูกยิงที่ขาน้อง
ถามกลับไปยังผู้ก่อเหตุพี่ยิงผมทำไมแต่ผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาอีก
ใกล้เข้ามาอีกจ่อยิงซ้ำจนน้องเสียชีวิตข้างรถจักรยานยนต์ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุปู่ของน้องเจมส์บอล โทรนัดกับหลานบอกว่าไปกินข้าวนอกบ้านกันนะ
และครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันเนี่ย ประมาณสี่นาทีคือบอกว่า
น้องบอกว่าปู่เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วอีกสี่นาทีเดี๋ยวรอผมด้วยนะ
แล้วออกไปทานข้าวด้วยกันแต่หลังจากนั้นคุณปู่ติดต่อน้อง
ไม่ได้อีกเลยกระทั่งมาทราบว่าน้องถูกยิงเสียชีวิตจากเหตุกราดยิงค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งพลเมืองดีก็คือน้องเนยนะคะที่ขี่รถบิ๊กไบค์เนี่ย
ตอนนี้คุณแม่ของน้องเนยออกมาเปิดเผยอาการของลูกชายว่าภาพรวมตอนนี้ก็ดีขึ้นร่างกายเนี่ยตอบสนองได้ดีขึ้นค่ะ
ความคืบหน้าการรักษาอาการบาดเจ็บของน้องเนยหรือนายจิรติการนอบไทยอายุ ยี่สิบหก ปี
พลเมืองดีที่ขี่บิ๊กไบค์ผ่านมาประสบเหตุ
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บถูกยิงที่หน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
จนตัวเองเนี่ยถูกผู้ก่อเหตุยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดอาการก็พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
หลังจากที่คณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาทำการรักษา
และได้ทำการผ่าตัดเพื่อนำชิ้นเนื้อที่ตายเนี่ยออกจากร่างกายมาแล้วสองครั้ง
นางอำพรนอบไทยแม่ของน้องเนย
บอกว่าหลังจากที่แพทย์ได้ผ่าตัดลูกชายแล้วสองครั้ง

แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังอาการติดเชื้อที่บริเวณบาดแผลที่ได้รับการผ่าตัด
รวมทั้งทุกๆวันน้องเนยก็จะต้องฟอกไตด้วย
โดยรวมน้องเนยสามารถขยับร่างกายได้แล้วบางส่วน
รวมทั้งแขนข้างที่ผ่าตัดก็เริ่มขยับได้ ปัสสาวะเองได้
แม่บอกว่าที่ผ่านมาได้รับกำลังใจมาโดยตลอด
ทั้งที่เพื่อนที่ทำงานด้วยกลุ่มเพื่อนของน้องเนยเอง
คือขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจ
รวมไปถึงเงินบริจาคที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยนะคะ
คุณแม่ก็จะคอยอัปเดตอาการของน้องเนยทุกวัน
บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของคุณแม่ด้วยฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
ตอนนี้น้องก็ดีขึ้นค่ะน้องดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็
ตอนนี้น้องกำลังลงไปฟอกไต
ช่วงที่ไปผ่าตัดมารอบที่สองก็
เห็นคุณบอกว่าเลือดไปเลี้ยงส่วนแขนก็ดีขึ้นค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็คือคุณหมอเขากลัวแบบการติดเชื้อตรงแขน
ก็เลยแบบให้เฝ้าระวังนิดนึงค่ะ
แต่ตอนนี้น้องก็ดีขึ้นค่ะอาการดีขึ้นแล้ว

ขอให้น้องกลับมาแค่นี้ก็โอเคมากแล้วค่ะ
หน่วยงานหลายหน่วยงานรวมทั้งเพื่อนเขาด้วยอะไรด้วยค่ะ

ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ

จากเหตุการณ์นี้นำไปสู่การจัดกิจกรรมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยพรรคอนาคตใหม่
กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าจากคมราชสู่การปฏิรูปกองทัพนะฮะ

เพราะเชื่อว่ากองทัพไม่สามารถปฏิรูปได้จริง
ขณะที่กองทัพบกเองก็มีการเตรียมเปิดฮอตไลน์นะครับ
ช่องทางให้ผู้ใต้บังคับบัญชานั้นร้องเรียนได้โดยตรงอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบก
ก็ออกมาพูดถึงการตรวจสอบการทำโครงการนำที่รกร้างไปขายเพื่อสร้างบ้านให้กับนายทหารชั้นประทวน
ซึ่งเป็นปมเหตุให้เกิดเหตุกระดาษยิงที่โคราช
ตอนนี้กองทัพภาคที่สองและกรมสวัสดิการทหารบกกำลังตรวจสอบ
ต้องย้อนกลับไปดูกระบวนการทั้งหมดรวมไปถึงมูลเหตุจูงใจ
และเมื่อมีการหยิบยกเรื่องการกู้เงินจากสวัสดิการกองทัพบก

และกรณีกำลังพลกับผู้ประกอบการ
ก็ขอให้แยกทั้งสองเรื่องออกจากกัน
ยืนยันว่าการกู้เงินของเงินสวัสดิการกองทัพบกของจ่าสิบเอก
จักรพันธมมาได้ใช้สิทธิ์การกู้เงินตามระเบียบขั้นตอนอย่างถูกต้อง
แต่เมื่อกู้เงินไปแล้วเนี่ยจะนำเงินไปทำธุรกรรม
หรือว่าไปใช้จ่ายกับผู้ประกอบการแล้วมีปัญหาก็ต้องสอบสวนกัน
โดยกองทัพภาคที่สองเป็นฝ่ายดำเนินการ
แต่หากถามถึงความคืบหน้าของคดีในส่วนของตำรวจและกองทัพภาคที่สอง
ส่วนตัวแล้วไม่สามารถจะก้าวล่วงได้
ตรงให้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าทหารชั้นผู้น้อยร้องทุกข์
ที่ผ่านมาก็มีการร้องเรียนตามช่องทางเดิมครับบางเรื่องอาจจะมีผลกระทบกับผู้ร้องเองจึงเปิดสายตรงถึงผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็กระบวนการทุกอย่างจะเป็นความลับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดสอบระบบคาดว่าจะเปิดได้อย่างเป็นทางการ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
อันนี้เริ่มมีการ บอกข้อมูลไปบ้างแล้ว
ส่วนเมื่อวานมีการจัดกิจกรรมจากโคราชสู่การปฏิรูปกองทัพ
ที่อนุสรสถาน สิบสี่ ตุลาจัดขึ้นโดยพักอนาคตใหม่
ก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตด้วย

ถ้ามีการปฏิรูปกองทัพก่อนหน้านี้เหตุการณ์นี้คงไม่เกิดขึ้น
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่บอกว่า
ถ้าสังคมไทยยุติธรรมกว่านี้เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น
ขอให้การปฏิรูปกองทัพอย่าให้เป็นเพียงการแสดง
เพราะเรื่องสำคัญของประเทศมันอยู่ที่ตัวเอง
ผู้บัญชาการทหารบกรวมไปถึงนายกรัฐมนตรี
เห็นตรงกันเป็นครั้งแรกแต่ก็มีเหตุผลที่ทำให้ยังไม่เชื่อได้ว่า
จะปฏิรูปได้จริงโดยเฉพาะโครงสร้างที่มีปัญหาของกองทัพ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีโอกาสให้ประชาชนได้ตรวจสอบ
จึงเสนอมาตรการสามปในการปฏิรูปกองทัพ
ก็คือเปิดชื่อนายทหารที่เกษียณไปแล้ว
แต่ว่ายังใช้สวัสดิการบ้านพักในกองทัพอยู่ว่ามีกี่คน
ที่สองคือเปิดงบการพาณิชย์ของกองทัพ
ว่ามีใครถือหุ้นบ้างทั้งสนามกอล์ฟโรงแรมและสโมสร
แล้วก็ต้องเปิดให้มีความโปร่งใสเป็นปที่สามให้ตรวจสอบได้
ด้วยการเปิดให้ประชาชนตรวจสอบนั่นเองครับ
นับจากวันที่คุณอภิรัชต์พูดบวกไป เก้าสิบ วัน สาม เดือน
จะตกวันที่ สิบสอง พฤษภาคม กลางเดือนพฤษภาคมพอดี
ผมทำคนเดียวไม่ได้ ไม่มีพลังพอ
ผมต้องการพลังจากทุกท่าน วันนั้นมาเจอกันอีกรอบ
มาทวงสัญญาจากเขาอย่าให้โอกาสครั้งนี้เสียของไป
รับเรื่องร้องเรียนของทหารชั้นผู้น้อย

แน่นอนว่าเหตุสกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะคะมีความสูญเสีย
แต่ทำให้เราได้เห็นหลายเรื่องหลายปัญหา
ในมุมมองต่างที่เราไม่คิดว่าเราจะเห็นด้วยซ้ำไปนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ไปแหละเรื่องของการแก้ไขปัญหาน่าจะเกิดขึ้น
ต้องจริงจังต้องจริงจังเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ